คุณผู้ชมมาแวะการเมืองสักหน่อยเอาสักหน่อยนะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีรสชาติยังไม่จบค่ะ
ภายในพักพลังประชารัฐนะคะ

เขาส่งมือประสานสิบทิศร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาไปเป็นกาวใจนะคะ

ก่อนที่จะไปดูว่าจบไม่จบยังไงนะคะไปดูความคืบหน้าเรื่องของโผล่คณะรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนตรวจสอบ
บัญชีรายชื่อคุณสมบัติตามที่พักการเมืองส่งมา
ยืนยันว่าทุกอย่างลงตัวนิ่งแล้ว
โดยจะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบห้า คน
ขึ้นทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายภายในเดือนนี้
แล้วก็จะได้เห็นชมหน้าค่าตาของคณะรัฐมนตรีภายในเดือนหน้า
พลเอกประยุทธ์ยอมรับนะคะว่ากำลังปรึกษาฝ่ายกฎหมายอยู่
ว่าจะสามารถเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐได้หรือไม่
ซึ่งแม้ที่ผ่านมาจะเป็นนายทหาร
แต่วันนี้ นายกรัฐมนตรีบอกว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
ถือว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้ว
แล้วก็ที่ผ่านมา ห้า ปีเนี่ยก็ถือว่าทำงานทางการเมืองมาตลอด
ตอนนี้จะเป็นอะไรก็ได้
แต่ขอให้บ้านเมืองมาเป็นลำดับแรก
และผมก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชาคนเดิมฟังเสียงนายกค่ะ
เป็นรัฐมนตรีแล้วพื้นที่มันจะไม่ได้ ผมยืนยันว่ามันต้องได้ เพราะผมทำมาห้าปีแล้ว มันก็เกิดอะไรขึ้นมาเยอะแยะพอสมควรนะ แต่มันอาจจะตอบสนองไปไปกลุ่มเล็ก ๆ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันมันภาพใหญ่เราทำยังไม่สมบูรณ์เราทำให้สมบูรณ์ ภาพเล็กเราก็ทำไปด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าห้าปีต่อไปมันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะนะพอสมควร ในเรื่องของการเป็นหัวหน้าปปรผมก็ปรึกษาฝ่ายกฎหมายดูอยู่นะ
ใจเย็นนะนะผมให้ดูที่มันเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรยังไงนะ
ที่ผ่านมานายกทหารถูกมองว่าไม่สันทัดการการเมือง
ที่ผมทำมาทั้งหมด ห้า ปีของงานการเมืองนะ
งานบริหารงานแผ่นดินยังไงล่ะ นั่นการเมืองไม่ใช่การทหารนั่นน่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นน่าจะชัดเจนแล้วนะคะ
เป็นการส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะนั่งควบเก้าอี้สามตัวคือหนึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เป็นหัวหน้าพักพักพลังประชารัฐ
ตอนนี้ให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ใจเย็นกำลังพิจารณาความเหมาะสมอยู่
ทีนี้นักข่าวถามอีกหนึ่งประเด็นว่าท่านจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยหรือไม่
ท่านบอกว่าไม่รู้รอตัดสินใจแต่ถ้าเกิดผมจะนั่งมันจะเสียหายอะไร
ฉันแปลความหมายเอาเองว่าท่านจะนั่งควบสามเก้าอี้เลยนะ
นั่นคือนายก แล้วก็รมตกลาโหม และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่นักข่าวก็ตามติดกันอย่างต่อเนื่อง
ก็คือเรื่องของความขัดแย้งภายในภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
เมื่อวานนี้สองกลุ่มก็คือกลุ่มจากภาคเหนือภาคอีสานตอนบนขออภัย
แล้วก็กลุ่มจากสสภาคใต้เขามีการร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
เมื่อวานนี้นายกส่งตัวแทนไปก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ไปเป็นมือประสานสิบทิศไปเป็นกาวใจ
สุดท้ายก็เลยกลายออกมาเป็นภาพนี้เขาร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
ทั้งจากสสภาคใต้ สิบสาม คนนำโดยนายนิพนธ์สิริธรสสจังหวัดตรัง
นายเอกราชช่างเหลาตัวแทนแก่นำภาคอีสานตอนบน
แถลงข่าวยืนยันเลยบอกว่าน้องไม่ได้คิดต่อรอง

คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้พยายามที่จะส่งสัญญาณไปตลอด
เรื่องของการไปทำงานในตำแหน่งฝ่ายบริหาร
แต่ดูเหมือนว่าพักพลังประชารัฐแล้วก็นายกเองก็จะนิ่ง
ทีนี้ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ก็มาเป็นตัวแทนไม่ได้นิ่งแล้วนะ
ที่สุดแล้วก็น่าจะลงตัวเพราะว่ารายงานข่าว
จะให้ทั้งสองส่วนก็คือสสอีสานตอนบนบางส่วน
แล้วก็สอสอภาคใต้บางส่วนไปเป็น
นั่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ
แต่ว่าจะตำแหน่งไหนบ้างเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ